ผู้ชายสำส่อนผลิตลูกได้น้อย
เพราะอะไรรู้ไหมเขาวิจัยมาแล้วจาก
เขาพบว่าผู้ชายเจ้าชู้นะที่ซ้ำซอนไปทั่วเนี่ย
มันจะมีลูกเนี่ยไม่ดกนะอย่างที่คนทั่วไป

ใช่ไงแต่เชื้อผมโอเคไง

เดี๋ยวสิไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวฟังก่อน เดี๋ยวฟังก่อน
มันไม่ได้สาเหตุจากผู้ชายอย่างเดียวด้วย
เขาบอกว่าผู้ชายที่มีคู่ครองมากหน้าหลายตาเนี่ย

เนื่องจากอสุจิต้องไปต่อสู้แข่งขันกันหนัก

โดยมากคู่นอนเขาที่เป็นผู้หญิง
ก็มักจะเจ้าชู้ด้วยเช่นกัน

ดังนั้นเนี่ยเมื่อเวลาเขาเอากล้องวีดีโอเนี่ยนะ

เวลาพอมันเคลื่อนตัววิ่งออกมาเนี่ย
มันมีการแข่งขันกันมากอืม
ตัวที่แข่งขันกันแข็งแรงที่สุดของผู้ชายเนี่ย

ซึ่งมีนิสัยที่เป็นแบบตัวเมียหลัง

เข้าใจเอาใหม่นะของเธอเป็นผู้ชายสามสอน
เจ้าชู้มากมันก็ต้องวิ่งมาเป็นล้านตัว

ผู้หญิงก็เป็นแบบสาวแบบว่าสำส่อนพอสมควร

ที่มันแข่งกันอย่างนี้เธอเข้าใจคราวนี้

อีนี่ก็สำส่อนพอกัน
มันก็จะเจาะยาก
ไม่ติด เออ จริงเหรอ